หลายคนนะก็บอกเหมือนกันว่าชอบเนี่ยเพราะว่ามีคลิปสนุก
มีคลิปน่ารักขำให้เราดูเพราะฉะนั้นเราก็มีมาให้คุณผู้ชมดู
ไปดูคลิปนี้หน่อยไม่รู้ว่าดูแล้วจะขำจะเห็นใจหรือจะรู้สึกแบบไหน
เพราะว่าเวลาที่กินอะไรที่มันร้อนเนี่ยมันก็จะมีอาการแบบนี้ล่ะคุณผู้ชม
ลองนึกสภาพตัวเองนะแต่ละคนนะคะคุณผู้ชมแต่ละท่าน
เคยทานอะไรที่มันร้อนแล้วมันเอาออกไม่ได้
แล้วมันต้องรีบทานนะ

คือคำว่า กลืนไม่เข้า คายไม่ออก แล้วก็

จะกลืนเข้าไปโอ้ตับไตไส้พุงสุกหมดแล้วครับ
มันน่าเห็นใจพี่เขาเหมือนกันนะ อาจจะหิวหรือรีบ หรืออยากจะทานร้อนๆก็ไม่แน่ใจ ก็เลยต้องกินเข้าไปทั้งที่มันร้อนก็ต้องอาศัยวิธี เห็นใจพี่เขาจริง
มันร้อนไง ด้วยความว่าเราทำหน้าที่ของพิธีกรอยู่

ร้อน
สิ่งที่คุณทำนั้นก็คือ

คุณต้องยิ้มทั้งที่ภายในช่องปากของคุณ

พองไปหมดเพดานนี่พองแล้วค่ะ
มันจะเป็นอย่างนี้ปากมันจะห้อยโดยอัตโนมัติ

ห่อนมันฮ้อนเออ ปากคุณเป็นอะไรคะ
ใช่คือเอาจริงทุกคนต้องผ่านประสบการณ์นี้มาแล้ว
คุณเคยไหมทานอะไรร้อนแล้วมันเอาออกไม่ได้
แล้วมันต้องทำแบบเพื่อระบายความร้อนออกจากปาก

พอคนอื่นดูแล้วมันก็จะตลกไงก็จะมีรอยยิ้ม
เชื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูเราอยู่ตอนนี้ทานข้าวอยู่เนี่ยระวังนะ
ลินอะไรอย่างนี้นะตักไปเข้าปากโอ้ยไม่ได้
ลิ้นพองมาแล้ว